แต่นี่เป็นการจัดงานนะฮะการจัดงานแต่งงานนะครับ
เพจเฟซบุ๊กเจมิ้งโคตรยำบางบ่อ โพสต์เล่าเหตุการณ์เอาไว้ครับท่านผู้ชมครับ
นี่บอกจัดงานแต่งงานแต่สภาพไม่เหมือนกับที่ตกลงกันไว้เลย
ที่ออร์แกไนซ์ตกลงกันเอาไว้อะนะ แล้วก็ลงข้อความแชทลงรูปภาพสถานที่จัดงานเลี้ยง
นะอันนี้คือสถานที่นะฮะแต่ว่าที่เธอลงเอาไว้เธอบอก
โอ้โหนี่ ฝั่งซ้ายมือนี่ต้องมาช่วยกันทำตอนหลัง
แต่มาถึงงานวันจริงเนี่ยวันงานจริงเนี่ยมันโล่งไปหมด
ดรอปหน้างานก็ไม่พร้อม
คือเจ้าสาวบอกเสียความรู้สึก
มาแต่งหน้าเจ้าสาวให้ด้วย
นี่จ่ายเงินค่าจ้างเขาไปแล้วนะห้าหมื่นบาทเห็นไหมนี่เห็นไหมฮะ

ก่อนจัดงานแต่งตกลงทำสัญญาจัดงานกับ ออร์แกไนซ์เนี่ยนะราคางานแต่งที่เขาจะจัดให้ทั้งหมดเนี่ยสองแสนห้าหมื่นบาท
แต่พอกว่าจะถึงวันงานเนี่ยถูกเบิกถูกใช้ถูกจ่ายไปเนี่ยมันเกินงบไปอีก
ไปถึงสามแสนสองหมื่น สามแสนสามหมื่นสองพันแปดร้อยสิบ บาท
จากเดิมเนี่ยเคยบอกว่าจะเอาแค่สองสองแสนห้า
สุดท้ายเนี่ยฮะมาถึงเนี่ยมาเจอบรรยากาศในงานนี้ไม่พร้อมอะไรเลย
นี่คลิปคลิปที่เธอถ่ายเอาไว้นะฮะที่เห็นแบกไปเนี่ย
นั่นคือแขกผู้ร่วมงานนะฮะ ญาติเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาถึงมันโล่งไปหมดเลย
ต้องช่วยกันขนโต๊ะยกของจัดแบ็คดรอปทำเวที
เจ้าสาวบอกนี่หรือสามแสนกว่า
ถ้าธุรกิจเขาไปได้ดีอะพอวันที่ถึงวันที่เราแต่งอะ
มันก็อาจจะทำให้เขาทำงานของเราให้ดีขึ้นนะคะ

ก็เลยเขาเบิกอะไรบางทีหนูรู้นะว่าเขาอะช็อต
แต่หนูคิดว่าเงินตรงนี้หนูว่ามันอาจจะไปช่วยทรัพย์เขา
ยังพูดกับเพื่อนเลยว่าเงินตรงนี้หนูอาจจะไปช่วยทรัพย์ให้เขา
ผ่านปัญหาตรงนั้นมาได้แล้วทำให้เขาดีขึ้นในวันนี้พี่

นึกว่าเขาจะแบบว่ามองเราเป็นคนพิเศษว่าแบบ
เออเนี่ยเราช่วยเขาเขาช็อตหรือเขาอะไร
คือเราก็แบบให้เบิกมัดจำไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเขาจะมองว่าเออเราเป็นคนที่ช่วยเหลือเขาแล้ววันงานเราเขาจะตอบแทนเราแบบนี้
เราก็เลยถามไปยังผู้รับจัดงานแต่งงานนะฮะ

ด้วยงบสามแสนสามหมื่นกว่าเนี่ย
ผู้จัดงานบอกว่ามันมีปัญหาติดขัด
ที่ประสานให้มาดูแลในส่วนต่างของงาน
แต่ยืนยันว่าไม่ได้เทงานไม่ได้ทิ้งลูกค้า
คือแม้ว่าจะขลุกขลักหน่อยแต่สุดท้ายก็สามารถจัดได้จนสำเร็จ
อาจจะไม่เป็นไปตามข้อตกลงบางส่วน
แต่เดี๋ยวจะแสดงความรับผิดชอบด้วยการชดใช้ค่าเสียหาย
เยียวยาให้กับลูกค้า ค่ะ รับความจริงเลยว่านี่ทุกอย่างที่เสนอไปมันแพงกว่า
ที่เราเก็บเงินคุณมิ้งมา แล้วเราก็แจ้งคุณมิ้งตามตรงแบบนี้
ด้วยก่อนที่จะเบิกเงินทุกครั้ง ว่าเราขอเบิกเงินมาเต็มส่วนเพื่อจะเอามา
ยมอันนี้อันนู้นอันนั้น ซึ่งเราไปทำจริงๆอะค่ะใน
ส่วนของพรีเวดดิ้งเราพาไปถ่ายที่เบเนดิกชุดแต่งงานเป็น
ชุดแบบ finale ชุดดีสวย ในส่วนนั้นไม่ได้มีปัญหาต้องจ่าย
ค่าเสียหายคุณ มิ้งนะเมื่อวาน
ยังไม่ได้จ่ายซัพพลายเออร์เป็นบางคน ตอนนี้จะเหลือที่ยังไม่จ่ายอะค่ะเหลือในส่วนของ catering งานเช้า หมื่นบาทและค่าทำขวัญอีก ขอค่าเสียหายคุณเท่าไหร่
เขาบอกเขาตกลงเบื้องต้นกันแล้ว ค่ะ

ผู้จัดงานกับฝั่งเจ้าบ่าวเจ้าสาว

ต้องมาช่วยกันทำตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น
สุดท้ายเขาบอกเดี๋ยวจะชดเชยเยียวยาให้
ทางฝั่งผู้จัดงานบอกจะชดใช้ให้ ครับ อ่า